คุณค่ะไปต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
เข้างานเข้าเพชรจ้าเต็มเลยค่ะคุณ
นักเรียนรายการรถโรงเรียนนี่แหละ

เพื่อนประมาณว่าเพื่อนไปตากแดดมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

เรื่องนี้ฉันไม่ได้เลยเรื่อง ข่าวนี้นี่อารมณ์มานะ
ชาวเน็ตก็มาไงนอกจากฉันมาแล้วชาว

วิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะเป็นการเหยียดสีผิวอย่างนั้นอย่างนี้
ซึ่งเพชรจ้าภายหลังก็มีการลบรูปออกไป
สุนัขเองปากหมาเองนั่นแหละค่ะ
เรื่องนั้นก็เหมือนดูเหมือนจะเคลียร์กันไปนะคะคุณ
ซึ่งค่ะคุณก็มีเพจเพจนึงเนี่ย

คือยุคนี้สมัยนี้ยังไม่หมดการวิพากษ์วิจารณ์

อะไรประมาณนั้นแต่ว่าใช้ข้อคำที่รุนแรงไง
ซึ่งเพชรชาติเพชรจ้านั้นก็ได้แชทข้อความ

ต่อว่าเจ้าตัวด้วยข้อความที่มันไม่สุภาพ
ไม่ได้ตั้งใจเหยียดสีผิวแค่เป็นการแซวเล่นเฉย

แม้จะเป็นข้อความที่ดูไม่จริงใจก็ตามนะคะ
ก่อนจะฝากถึงผู้ใหญ่ที่ดูแลเรื่องโลกโซเชียลว่า
ขอให้ควบคุมการใช้เพจต่างด้วย
พร้อมยืนยันว่ายังไม่คิดจะแจ้งความกับเรื่องนี้ค่ะ
การสื่อของเรียกว่าเพจบางเพจนะครับ
โจมตีนะครับใช้คำว่าเหยียดสีผิวเนี่ย
คือมันมันไม่ใช่อะนึกออกไหม
นะครับยังไงผมก็เป็นแค่ดาราคนหนึ่ง
ไม่ได้มีอำนาจอะไรนะครับแต่ก็ต้องฝากไปทางผู้ใหญ่นะครับว่า
ถ้าเกิดให้เขียนคำร้องผมเชื่อว่ามีคนต้องการจะเขียนคำร้อง

ผู้ใหญ่จะดูยังไงกับเพจที่มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อสังคมแบบนี้นะครับ
ไม่ได้โกรธอะไรเลยแต่งงว่าการใช้คำว่าตากแดดจนเกรียมเนี่ย
ตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดว่าจะแจ้งความอะไร
เพราะผมก็แมนพอนะครับเขาขอโทษแบบกระโหลกกระลามาแล้วนะครับ
แบบลวกเหมือนถุยน้ำลายมานะครับ
แต่สำหรับพี่ถ้าน้องพิมพ์คำว่าขอโทษมา
แม้ใจน้องเนี่ยมันจะไม่ได้อยากขอโทษ หรืออยากขอโทษแบบจริงใจมันยากนักนะครับก็ไม่เป็นไร

พี่ก็ยังรู้สึกว่าเราได้คิดจะทำอะไรบางอย่าง
มันเป็นเรื่องดีต่อให้ผมไม่แจ้งความ
ตอนนี้ก็จะมีอีกหลายคนมากนะครับ
ที่คิดจะแจ้งความ โอ้ยแรงนะคะ คุณค่ะแบบกะโหลกกะลาแต่ว่าก็เป็นเป็นการบอกถึงความรู้สึก
โทษแบบนั้นแต่ก็คุณเพชรจ้านะก็มีการขอโทษขอโพยทางฝั่งที่แซวน้องไปแล้ว

ดิฉันอ่านคุณเพชรจ้าเนี่ยถามว่าความรู้สึกยังไง
รู้สึกก็ขำทั่วไปไม่ขึ้นนะ
เข้าใจว่าเพชรจ้าเนี่ยตั้งใจจะหยอกแหละ
ด้วยนิสัยของเพชรจ้าก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วไง แต่ประเด็นคือที่

แม้กว่านิวเคลียร์จะมาถึงขนาดนี้ก็หมดไปเท่าไหร่
ก็เลยมีอารมณ์นิดหนึ่งนะคะคุณ
ก็เรื่องราวนี้ก็ดูเหมือนจะเคลียร์กันไปนะคะ